ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดเพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ

ไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ใน เกมต่อชีวิต

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
เกมต่อชีวิต
เกมที่จะต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ครอบครัวที่จะมากู้วิกฤตในวันนี้นะครับ
เป็นครอบครัวที่มาจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ

ซึ่งความยากจนเป็นอุปสรรคต่อพวกเขามาก
แต่ฟ้ายังมีตาส่งเด็กผู้ชายคนหนึ่งครับ

เด็กคนนี้ถือว่าเป็นเด็กที่กระตันอยู่
หรือจะเรียกว่าเป็นอภิชาตบุตรก็ว่าได้

หวังให้คนในครอบครัวมีกินมีใช้

ถึงแม้ตัวเองจะเหน็ดเหนื่อยและลำบากมากเท่าไหร่
แต่วันหนึ่งครับเด็กกระตันยูคนนี้
ไม่สามารถทำหน้าที่ดูแลคนในครอบครัวของเขาได้

ชมภาพเรื่องราวชีวิตพร้อมกันครับ
แม่ต้องห่วงคนทั้ง

ถ้าหนูไม่ไหวหนูก็ไม่ต้องทรมานนะลูกนะ

ผมก็รักเจ๊กไม่เคยคิดว่าเป็นลูกเลี้ยง
ผมกับเจ๊กก็ออกไปทำงานด้วยกัน
ทำก่อสร้างยามทุกข์ใจเราก็ปลอบใจกันอะไรกัน
คือเขาทำงานได้เท่าไหร่เขาให้แม่หมด
ถ้าเงินออกคือเขากลับมาเขาก็จะต้องมาให้พร้อมกับพ่อเขา
ก็คือน้องเจ๊กจะต้องมีมากกว่าพ่อห้าสิบหรือร้อยหนึ่ง

เจ๊กเป็นคนนิสัยดีค่ะ
ไปทำงานได้เงินได้ทองมาก็ให้แม่หมด
พี่เจ๊กนิสัยดีก็บางทีก็พาหนูไปส่งที่โรงเรียน

หนูรักพี่นะ พี่หายไวๆนะ
ฉันชื่อวิ ที่บ้านมีกันห้าคน
มีแม่อายุเจ็ดสิบสี่แม่เป็นโรคไขมันในเส้นเลือด
แล้วก็ความดันสูง แล้วก็เส้นเลือดอุดตัน

มีน้องเจ๊กเป็นลูกกับสามีคนแรก
แล้วก็มีน้องฟ้าอีกคนนึงเป็นลูกที่อยู่กับสามีปัจจุบันนี้
แล้วก็มีน้องแบงค์เป็นหลาน พี่ชายเอามาให้เลี้ยงจ้ะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งน้องเก๊กไปทำงานมาได้เงินมาก้อนหนึ่ง
น้องเจ๊กบอกว่าแม่วันนี้วันเกิดหนู
หนูซื้อของฝันมาให้แม่ชิ้นหนึ่ง

วงละห้าสิบเก้าบาท น้องเจ๊กก็ซื้อให้
แต่พอแม่ใส่ได้สามเดือนน้องมาประสบอุบัติเหตุ
ก็ต้องเอาแหวนพวกนั้นขายเพื่อเป็นค่ารถรักษาน้องค่ะ
คือเขาโกหกแหวนเนี่ยเขาซื้อมาหกพัน

เพราะเขากลัวเรารู้ว่าเป็นเงินน้ำพักน้ำแรงเขา

แต่วันที่ลูกโดนรถชนประสบอุบัติเหตุ
คือเอาแหวนวงนี้ไปจำนำร้านทองขอเขาสองร้อย

ลูกโดนรถชนอยู่ต้องการเงินจะไปหาลูก

เขาบอกแหวนวงนี้เด็กคนนี้มาทำเมื่อสองสามเดือนที่แล้ว
เขาบอกเป็นของฝันวันเกิดเขาทำให้แม่

เมื่อสามปีที่แล้ว นั่นเราก็บอกพ่อ

ผมก็รับปากลูกว่าจะมา
พอดีเขาก็โดนรถชน

เจ๊กโดนรถชนนะไม่เป็นไรมาก

รถเหยียบขาน้องแล้วก็รถฉุกเฉินมาเต็มไปหมด
เล็กเล็กเป็นอะไรลูก

หน้ามืดแบบทำอะไรไม่ถูกจริงๆเลยครับ
ผมได้แต่ภาวนาว่าอย่าอย่าเป็นอะไรมากเลยลูก
ปีที่ผ่านมานี่เขาได้แต่นอน
เห็นแล้วก็ไม่รู้จะช่วยลูกได้ยังไง

ฉันรักหลานคนนี้ฉันรักมาก
อยากดูแลเขาแต่ก็ตามองไม่ค่อยเห็น
เจ๊ครับ หายไวๆนะ

หนูก็น้ำตาไหลตามพี่เจ๊ก

หนูรักพี่
นะ พี่ต้องไห้
ป้อนข้าวเช็ดตัวดูดเสลด
ตอนทุ่มหนึ่งก็จะป้อนอาหารน้อง
แล้วพอห้าทุ่มก็จะป้อนอาหารอีกมื้อหนึ่ง

ทุกเช้ากับทุกห้าทุ่ม
น้องจะเป็นไข้ตลอดเพราะว่าน้องแบบเหมือนสมองเขาไม่รับรู้

แล้วคุณหมอก็บอกว่าแม่แม่ต้องเฝ้าน้องตลอดนะ
คนไข้อย่างนี้คือน้องมีโอกาส เสียชีวิตได้ตอนไหนทุกเมื่อเลย
ร้อนก็ไม่ได้พัดลมถ้าปิดตัวใดตัวหนึ่งสักเกินสิบนาที
น้องก็จะทำท่าชักแล้วก็เก่งแล้วก็จะหมดสติ
ทุกวันนี้หนูก็ไปรับจ้างส่งเพื่อน
แล้วแม่เพื่อนให้กับข้าวมา
เขาก็ให้พวกขนมมั่งกับข้าวมั่ง
ก็ช่วยแบ่งเบาภาระแม่ได้มั่ง หนูรักแม่นะ แล้วมีอยู่ครั้ง

มันก็จะเสียมันก็ไม่หมุนตกใจมาก

และน้องหายใจตรงท่อที่คอเพราะว่าน้องเกี่ยวกับว่าน้อง

น่ากลัวมากคิดว่าลูกคงไม่รอดแน่
ก็รีบพัดช่วยกันพัดกับน้องฟ้ามั่งแม่มั่งอะไรเงี้ย
แต่ว่าเราก็ทำใจไม่ได้เพราะเราเลี้ยงของเรามา
ก็คือบอกกับน้องเจ๊กว่าหลับให้สบายนะลูก

เดี๋ยวแม่ดูแลน้องกับยายเอง
พอฉันพูดประโยคนี้จบน้องเจ๊กเกอร์น้ำตาไหล
เขามีความรู้สึกค่ะแต่เขาพูดไม่ได้
บอกกับลูกว่าหลับให้สบายนะ
บุญกุศลที่แม่เคยทำชาติหน้ามีจริงอะ

ก็ขอให้เป็นแม่เป็นลูกกันทุกชาติไป

รู้สึกดีใจมากค่ะก็เลยได้อยู่ด้วยกันยันทุกวันนี้
ผมอยากมีเงินไว้รักษาลูก
ถึงจะไม่เหมือนเดิมก็ไม่เป็นไร

ก็อยากบอกให้เขาหายไวแล้วก็รักเขามาก
ถ้าพี่เจฟังหนูอยู่นะพ่อ

อยากให้พี่แจ็คนั่งได้พูดได้

ได้ไม่ร้อน ถ้าเกิดเขาร้อนเขาก็จะใช
นี่คือภาพเรื่องราวชีวิตที่ผมได้เกริ่นเอาไว้นะครับ

ชีวิตของเด็กผู้ชายคนหนึ่งจากที่เคยสมบูรณ์

ไม่สามารถที่จะดูแลคนในครอบครัวได้

เสียงร้องไห้กันละงมไปหมด
เพราะด้วยคุณงามความดีของน้องจริงครับ
และตอนนี้ครอบครัวของแม่วิจากจังหวัดสุพรรณบุรี

สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวแนะนำกันก่อนนะครับ

คุณยายสำรานนะครับแล้วก็น้องฟ้า
แล้วก็มีน้องเจ๊กนะครับซึ่งเป็นครอบครัวนี้
แล้วรวมทั้งเด็กน้อยที่ยืนอยู่ด้านหลังคุณยายนี้
ก็เป็นหนึ่งสมาชิกนะครับซึ่งเป็น

วันนี้ทางรายการของเราขออยู่เป็นเพื่อนแม่นะ
ถ้าแม่มีความทุกข์อะไรแม่บอกกับพวกเราได้เลย
เพราะเราอยากให้แม่ทิ้งทุกข์ไว้ที่นี่จริง
แม่เล่าตอนน้องเจ๊กเนี่ยตอนที่เขายังดีอยู่หน่อยสิจ๊ะแม่จ๋า

น้องก็จะไปรับจ้างแบกแตงฟ้า

คืองานทุกอย่างถ้ามีใครเอ่ยจ้าง

สมมุติว่ามีคนมาจ้างดำนาอย่างนี้น้องก็จะไปตั้งแต่ยังไม่สว่าง
กว่าจะกลับก็หกโมงฝ่าจนมองไม่เห็นพื้นนาดำนาไม่ได้น้องถึงกลับบ้านค่ะ
เขาบอกว่าเขาต้องทำให้คุ้มกับค่าแรงที่มีคนจ้างเขา
โถพ่อคุณ เราเห็นบอกว่าเงินที่น้องได้มาแต่ละบาทก็คือ เอามาให้คนในครอบครัวหมดเลย
ค่ะเขาจะแบ่งเป็นของคุณยายแล้วก็ของแม่
เห็นบอกว่าไปช่วยคุณพ่อด้วย
ทำก่อสร้างค่ะคือเขาเอาทุกอย่างเขาเป็นเด็กดีไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่เขาขยัน
คุณพ่อคนนี้เขาส่งน้องเจ๊กเรียนตั้งแต่ตัวเท่านี้
คือเอาเข้าโรงเรียนอะไรยันจบมสามอะค่ะ
ก็คือดูแลกันเหมือนกับพ่อกับลูกแท้เลย
ค่ะเขาไปไหนเขาจะไปกันสองคนพ่อลูกตลอด
ตอนนี้วันที่เกิดอุบัติเหตุ
เรียกว่าเป็นวันสำคัญก็ว่าได้
วันนั้นมันตรงกับวันพ่อ
แล้วน้องเจ๊กเกิดโทรศัพท์ไปหา พ่อโลม
เขาบอกผมก่อนก่อนที่จะถึงวันพ่อ
พ่อ วันที่ห้าพ่อมาบ้านนะ
ผมก็ถามว่าทำไมลูกว่ามาบ้านนะ

แสดงว่าพ่อมาบ้านนะ
ผมอยากจะกราบพ่อเนื่องในวันพ่อ

น้องบอกกับคนในครอบครัวว่าอยากจะบวช
ตอนนั้นน้องอายุสิบเจ็ดน้องบอกว่า
แม่ถ้าหนูอายุยี่สิบมาอีกสามปี
หนูจะบวชแม่ต้องไปตามหาพ่อให้หนูนะ
แม่หนูอยากให้พ่อหนูสะพายบาท
พ่อหนูรอบครึ่งพ่อโรมรอบครึ่ง
สะพายบาทรอบโบสถ์บวชหนูหน่อย
ลูกพูดกับนี่ได้อาทิตย์หนึ่ง
เสร็จแล้วก็น้องก็ประสบอุบัติเหตุพอดีเลย
ผู้หญิงคนนี้ก็เลยไม่ได้ทำงานนะครับ
ต้องอยู่ดูแลลูกชายที่ป่วยนอนติดเตียงอยู่
ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็ต้องดูแลกันอย่างดี
เห็นบอกว่ามีบางวันที่พัดลมมันดับ
ค่ะ น้องก็น็อกแล้วก็คือหมดสติ
แล้วก็ปั๊มหัวใจให้น้องเอง
แล้วก็โบกกับน้องฟ้ากับยาย

ตอนนี้พี่เจ๊กป่วยอย่างนี้นะลูก

รับจ้างถีบจักรยานไปส่งเพื่อนที่บ้าน
ใครเป็นคนคิดให้หนูทำแบบนี้ลูก

คือคนนี้เวลาที่ทุกข์นี่เนอะน้ำตานี่มันคือเพื่อนที่ปลอบประคองจริงเลยนะครับ
จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ที่ดูในภาพเรื่องราวชีวิตนะพูดกันไปก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นกันไป
ยายจ๋า ยายอยากจะบอกอะไรกับน้องเจ๊กบ้าง บอกหายไวนะลูก
จะได้บวชให้ยาย

ค่ะ ที่แม่มาในรายการของเราเนี่ยสิ่งที่แม่ต้องการกลับไปกู้วิกฤต
ในวันนี้ก็คือ บ้านหลังคารั่วค่ะ และถ้าวันไหนฝนลมมา
ก็คือฝาบ้านมันรั่วฝนก็จะสาดเข้าตรงที่ไม้ข้างฝาผุๆอะค่ะ
อยากปรับปรุงบ้านแล้วก็เอาน้องไปรักษาแบบ เอาน้องไปรักษาที่มันดีให้น้อง ดีกว่าเดิมที่หนักที่สุดคือ
ค่าไฟกับอาหารปั่นเพราะน้องเสียค่าไฟเดือนบางครั้งก็พันฝ่า บางครั้งก็เก้าร้อยห้าสิบ
มันก็เป็นรายจ่ายที่หนักอยู่นะสำหรับพวกเรานะครับ

เรื่องราวชีวิตที่เราได้รับฟังกันมาเนี่ยนะครับก็คือคุณแม่วิและครอบครัวที่มาจากสุพรรณบุรี
มาในเกมต่อชีวิตของเราในวันนี้เพราะว่าความกระตันยูของเด็กคนหนึ่ง
จากที่เคยช่วยเหลือครอบครัวแต่ตอนนี้เป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงอยู่
ด้วยแรงกระตันยูและคุณงามความดีที่น้องทำเอาไว้จนทำให้ครอบครัวนี้นะครับ
ร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อหวังที่จะให้น้องกลับมามีชีวิตที่เป็นปกติ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยกันว่าครอบครัวของแม่วิจะสามารถกู้วิกฤต
โดยการตอบคำถามได้หมดถึงสี่ข้อหรือไม่ถ้าตอบได้ถึงสี่ข้อนะครับ
ก็จะคว้าเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทช่วงหน้าครับในเกมต่อชีวิต
ตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยการตอบคำถามให้ถูกสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท